น่าจะมีศพมากกว่าสามศพอาจจะสูงไปถึงห้าศพหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อยากให้เจ้าหน้าที่ไปขุดดูตามใต้ต้นมะม่วงแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
มันมีตั้งหลายต้น พื้นที่ใหญ่โตขนาดนั้นเจ้า หน้าที่ก็ต้องทำการโอ้โหสอบพยานใช่ เออ
แล้วก็ทั้งพิสูจน์หลักฐานต่างว่าเราจะขอหมายค้นในการไปขุดต้นมะม่วงต้นไหน
ใช่คือมันเยอะไปหมดนะคะไม่รู้ว่าจะขุดยังไงนะ
ข่าวของเราที่เคยลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหแนวริมรั้วเนี่ยมันก็มีเป็นสิบต้นแล้ว
ต้นไหนล่ะนี่แหละฮะเรื่องนี้นะครับมีความคืบหน้า
เพราะว่าพนักงานสอบสวนชุดขี้คลายคดีไอซ์หีบเหล็กนะครับ
ยังเดินหน้าติดตามพยานเข้ามาให้ปากคำอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดมีพยานปากสำคัญคนหนึ่ง

จนสามารถนำนักประดาน้ำงมหาพบโครงกระดูก
แล้วก็หีบเหล็กบรรจุศพในบ่อน้ำของบ้านในไอซ์มาแล้ว
ทีนี้นะครับพยานคนเดิมให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญอีกข้อมูลหนึ่งว่า
นายไอซ์เคยเล่าให้ฟังตอนที่รู้จักกันในเรือนจำ
ว่านอกจากสองศพที่อยู่ในบ่อน้ำแล้ว
ศพหนึ่งโยนทิ้งลงไปห่อผ้าม่านเอาไว้
อีกศพหนึ่งยัดใส่หีบโยนทิ้งลงไป
มันยังมีศพแรงงานชายต่างด้าว
ที่นายไอซ์ฆ่าตายฝังอยู่ใต้ต้นมะม่วงอีกหนึ่งศพ
โดยที่นายไอซ์ว่าจ้างแรงงานคนนี้เข้ามาทำงานในบ้าน
นายไอซ์พลั้งมือใช้อาวุธปืนยิงเข้าที่ขาของคนงานรายนี้
เพื่อข่มขู่จนคนงานรายนี้ได้รับบาดเจ็บ
แต่ชายชาวต่างด้าวแรงงานคนนี้

ก่อนที่จะนำศพไปฝังไว้ใต้ต้นมะม่วงนะครับ
พยานปากสำคัญรายนี้บอกว่าไม่สามารถระบุจุดที่ฝังศพได้
ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยต้นไหนก็ไม่รู้
พอเขาบอกแค่เอาไปฝังไว้ใต้ต้นมะม่วง
ก็เหมือนกรณีที่ชี้เบาะแสว่ามีศพอยู่ในบ่อน้ำ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอยู่ในบ่อน้ำจุดไหนนะครับ
โดยบอกว่าต้นมะม่วงในพื้นที่บ้านของนายไอซ์เนี่ย
มีไม่ต่ำกว่าห้าสิบต้นและช่วงที่นายไอซ์เล่าให้ฟัง
ก็ไม่ได้พูดเจาะจงไปว่าฝังศพไว้ที่ใต้ต้นมะม่วง
ต้นไหนจุดไหนมุมไหนริมรั้วไหนของสวนของบ้าน
ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพยานรายนี้ยังยืนยันว่า
เหตุการณ์ฆ่าคนงานต่างด้าวฝังใต้ต้นมะม่วงนี้
เกิดขึ้นก่อนการตายของน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฆ่าฝังดินซะอีก
และเกิดก่อนการฆ่าอำพรางศพเหยื่อเพศหญิงทั้งสองราย
ที่เจอในบ่อน้ำซะอีก อีกทั้งยังได้ให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวน
ฟังอย่างหนักแน่นบอกว่านายไอซ์เนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะ
หรือไม่ได้แค่เล่าให้ฟังแค่คุยโวเท่านั้น
แต่ดูจากสายตาฟังจากคำพูดแล้วน่าจะเป็นการพูดเรื่องจริง
หลังจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนจะรวบรวมคำให้การต่างของพยาน
หากพอมีแนวทางว่าจะค้นหาศพภายในบ้านของนายไอซ์
ก็ต้องมีการขออนุมัติหมายค้นจากศาลเพื่อจะนำเนี่ยเครื่องจักรกลต่าง
เข้าพื้นที่สวนของนายไอซ์ขุดหาหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปนะครับ
ก็ต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลกันก่อนจุดไหนกันแน่
หรือว่าจะปูพรมค้นหากันเหมือนที่ปูพรมค้นหากันในน้ำนะครับ
หลังจากที่ยิ่งค้นยิ่งเจอศพภายในบ้านของนายไอซ์เนี่ย
ก็บอกกับทีมข่าวบอกว่า ไม่อยากให้ในไอซ์หลุดคดีใดๆออกมาจากเรือนจำเลย
เพราะว่าถ้าหลุดออกมาชาวบ้านก็ต้องหวาดกลัวใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง

ทุกวันนี้ยังอดคิดไม่ได้เลยว่าจะเจอศพของผู้หญิง
ในพื้นที่บ้านของนายไอซ์อีกหรือเปล่า

นอกจากนายไอซ์นุ่งขาวห่มขาวสวดมนต์บริเวณบ่อน้ำแล้ว
เหมือนทำพิธีทำศัยศาสตร์ทำสายเวทแล้ว
ยังพบว่าป้าเล็กซึ่งเป็นป้าแท้ของนายไอซ์เนี่ย
ก็แต่งชุดนุ่งขาวห่มขาวถือถาดมีของไหว้ใส่ถ้วยเล็ก

แล้วก็เดินออกไปแถวจุดที่มีป่าทึบ
ใกล้กับจุดที่เจอศพน้องกิ๊ก
กับจุดที่เจอหีบเหล็กก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ
ก็เลยไม่รู้ว่าทำพิธีสะกดวิญญาณศัยศาสตร์ศัยเวทอะไรอีกหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านหลายคนบอกว่า

ก่อนหน้านี้ยังใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่กลัวเรื่องของเวรกรรมหรือยังไงอยู่แบบนั้นได้ยังไง
หรือมีคาถาอาคมอะไรหรือเปล่าจึงสามารถสะกดวิญญาณไว้ได้
แล้วก็บอกว่านายไอซ์น่าจะเป็นคนเล่นของอย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็แห่เอาอะไรนะข้อมูลต่างที่บ้านของนายไอซ์ไปตีตัวเลขกันเยอะเหมือนกัน
จริงคุณผู้ชมแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องของการค้นหาศพเนี่ยนะ
คือตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าไอ้ข้อมูลที่บอกว่ามีศพฝังใต้ต้นมะม่วงเนี่ย
เขาจะไปค้นเจ้าหน้าที่จะไปค้นหากันวันไหน
แต่อันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านเขาก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมาค้นหาเนี่ยตรงกับวันโกนหรือว่าวันพระไหม
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมที่ที่ฉันพูดแบบนี้
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาการขุดศพไม่ว่าจะเป็นการขุดศพฝังดิน
หรือการลงไปงมในน้ำเนี่ยจะเจอโครงกระดูกจะเจอศพเนี่ยในวันโกนกับวันพระทั้งนั้นเลย
ถ้าเกิดว่าเราลองย้อนไปดู เก้า มกราคมอะค่ะเป็นวันที่พบศพน้องกุ๊กกิ๊กฝังดิน
วันนั้นเนี่ยเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายแล้วก็เป็นวันพระ
เดือนยี่ค่ะคุณผู้ชมขออภัย วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่เป็นวันพระ ครับ
แล้ววันที่ สิบหก มกราคม มาเจอโครงกระดูกมัดกับประตูเหล็ก
วันนั้นก็เป็นแรมเจ็ดค่ำเดือนยี่ก็เป็นวันโกน
ส่วน สิบเจ็ด มกราคมก็มาเจออีกค่ะ
ชิ้นส่วนกระดูกเนี่ยสองร้อยแปดสิบแปดชิ้น
วันนั้นเป็นวันแรมแปดค่ำเดือนยี่ก็เป็นวันพระ
ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม เป็นการลงไปงมในน้ำรอบที่สาม
วันนั้นตรงกับวันโกนแรมสิบสี่ค่ำเดือนยี่
แล้ววันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้คือสามสิบเอ็ดมกราคมเป็นวันโกน
ส่วนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันพระก็ต้องรอดูไง
เจ้าหน้าที่จะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์ด้วยหรือเปล่านะฮะ
เอาจริงดิฉันว่าถ้าเกิดว่าเขาจะต้องค้นหาจริงเนี่ย

ก็ต้องรีบไปทำเมื่อมีข้อมูลเมื่อมีหลักฐาน
ชัดเจนแล้วแล้วก็ขอหมายสารค้นนะครับ
ส่วนทีมข่าวของเราก็ไปด้อมมองสำรวจบริเวณรอบบ้านของนายไอซ์นะฮะ
ก็เมื่อเช้านี้เองพบว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง
เดินทางมาที่บ้านของนายไอซ์
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามพระรูปนี้

ท่านบอกกับผู้สิทธิ์ของเราบอกว่าที่มาเพราะว่าสัมผัสอะไรได้บางอย่าง

แล้วท่านก็ขอตัวเดินสำรวจดูบริเวณรอบสระ บ่อน้ำแห่งนี้
จากนั้นก็นั่งทำพิธีอะไรบางอย่างแล้วก็กลับออกมา
ทีมข่าวของเราก็ไปถามท่าน
ไปสัมผัสอะไรได้บ้างหรือเปล่าและทำพิธีอะไร
คุณเล่าเสียงปกติสิดิฉันกลัว เล่าเป็นเรื่องผีใช่ไหม
คือพระท่านบอกว่ามาทำพิธีกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ผู้เสียชีวิต
เพราะสัมผัสได้ว่ามีวิญญาณของผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบ ปีและอีกหลายตน
วนเวียนอยู่แถวนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้
เพราะญาติไม่ได้มาทำพิธีให้
ส่วนชาวบ้านเองที่เราก็ไปพบเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่า
โอ้โหตอนนี้เฮียนเลยนะผีบ้านไอ้ไอซ์เนี่ยโผล่มาหลอกคน
แล้วก็เคยให้โชคกับแม่ค้ามาบ้างแล้ว
มาเป็นเงาดำบ้างแหละคล้ายกับหญิงสาว
ให้คนที่เช่าหออยู่แถวนั้นคือหอของนายไอซ์เนี่ย
เห็นบางทีวินจักรยานยนต์ก็เจอ
ขี่รถผ่านหน้าบ้านเห็นผู้หญิงเลือดท่วมตัว
เดินอยู่ในซอยคาดว่าเป็นวิญญาณมาขอความช่วยเหลือ
ชาวบ้านบอกว่างวดที่แล้วเนี่ย

กลับมาจากสี่สิบเจ็ดคือซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด
งวดนี้เดี๋ยวตามต่ออีกเลขหนึ่งคือ ห้าแปด กับ ห้าเก้า
ก็คือบ้านเล็กที่ของนายไอซ์นะครับ
ก็เป็นข้อมูลทั้งเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็เรื่องของการพิสูจน์หลักฐานต่าง
สอบพยานต่างกรณีของไอซ์หีบเหล็กนะฮะ
ยังไม่จบไม่สิ้นเพราะว่ามีการให้ข้อมูลว่า
ยังมีศพถูกอำพรางอยู่อีก
ใช่เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเอาจริงตำรวจก็พยายาม
เค้นสอบในไอซ์แล้วในไอซ์เขาก็บอกว่า

ทีนี้ก็เลยไปยึดข้อมูลของคนที่เขาเคยไปคุย
โอ้อวดตอนอยู่ในคุกไงว่าเขาเคยฆ่าห้าศพ
เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชม